เราไปดูความหรรษาของครอบครัวดาราดีกว่าค่ะ
ดิฉันไปมาเมื่อวานโอ้โหคืนเครงมากค่ะ
เหล่าดาราเนี่ยเขาพาลูกเต้าออกงานกันเต็มไปหมดเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของพี่เบ้นพี่มิ๊กนะคะ
ครอบครัวพี่กะแตสุภักษรคุณมิกกี้นะคะสามีคุณเจนนี่
รวมไปถึงแม่นุ้ยสุจิลาและสามีสุธิเลิฟค่ะ
นี่ลูกกะแตนะโตแล้วนี่ไง ลูกนุ้ยโอพาลูกออกงานครั้งแรกคุณผู้ชม
งานนี้เด็กๆตื่นตาตื่นใจที่สุดเนี่ยซุปตาดังเข้ามาเป็นแบบดิสนงดิสนีย์ไง
มีโชว์เพียบเลย
เจ้าหญิงดิสนี่มาอวดโฉมนั้นก็คือ
ไม่ใช่พี่แจ๊กกะลีนค่ะนั่นก็คือนี่ไงเจ้าหญิงมาหมดเลยนะคะ
มีมิกกี้มินนี่นะคะไหนได้เจอแม่นุ้ยสุจิราคนสวยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ไม่พลาดที่จะคว้าตัวมาเมาส์มอยถึงลูกน้อยทั้งสองคนนี่ไง
น้องระดาพี่สาวแล้วก็น้องระพีน้องชายสุดหล่อ

เขาเพิ่งพาครอบครัวไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน

บอลผอมลงผอมลงแถมค่ะ

ไปรูดมาเลยค่ะถอยดีกว่ามึงค่ะ
ถอยรถตู้ป้ายแดงคันใหม่มาเลยค่ะ
งานนี้เลขทะเบียนสวยมากอาระอาราม
แม่นุ้ยฝากบอกแฟนบันเทิงไทยรัฐว่า
คันว่าซิซื้อเป็นภาษาอีสานนะ

เอาไปดูทั้งหมดทั้งมวลหน่อยค่ะ

ชื่ออะไรคะ

คุณแม่ใจดีคุณแม่ซื้อให้บ่อยไหมคะ

เรื่องของเรื่องคือรถคันเก่าเสีย

ใช้เวลาขับเขามาประมาณสองแสนกว่าโลแล้ว
ทะเบียนทะเบียนทะเบียนอะไรนะพ่อ
นะงวดที่แล้วอาจจะแบบสามศูนย์แต่งวดนี้ก็สามหนึ่งนะ

เจ้าหญิงนั่นก็คือ นั่นก็คือนี่เลยเก้าสุภัสรามาในรูปแบบเจ้าหญิงแสนสวยค่ะ

นี่เธอเขาก็ยังจิ้นอยู่นะ
เขาพาออกงานแต่งของพี่สาวของพีช ค่ะ

ยืนห่างกันนะแต่คนก็โฟกัสเขาพามาแนะนำที่บ้านหรือเปล่า
งานนี้ก้าวนะคะขอหักใบพายเรือจิ้น
บอกว่าไม่ต้องจิ้นนะคะเอาจริงพีชเขาไม่ได้จีบหนู
ที่สำคัญมีคนไปเปิดวาร์ปเขามีแฟนแล้วไหม

ประมาณนั้นนะคะส่วนก้าวก็ยืนยันนะคะ
สเตตัสหนูโสดค่ะพี่ที่ผ่านมาพยายามหาแฟนอยู่เอ็นดู
คือพยายามเล่นองค์เล่นแอปที่อิตาลงอิตาลีแล้วนะคะไม่ได้
ที่สำคัญนะคะหมอดูทักเก้า สวยแบบนี้โสดยาวไปเลยหนู

พูดเหมือนเดิมนะคะว่าเก้าหนึ่งสามสี่เอ้ยไม่ใช่